คุณผู้ชมครับไปดูปฏิบัติการของปคมกันหน่อยนะฮะ
เช้าวันนี้มีการไปบุกจับพระอาจารย์ปูครับ
เป็นพระดังที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร
หลังจากชาวบ้านมีการร้องเรียนว่าไปทำอนาจารย์สามเณรในวัด
สุดท้ายก็มีการออกหมายจับแล้วก็วันนี้นำนักข่าวนำเจ้าหน้าที่ไปบุกจับนะฮะ
จารย์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดแล้วก็เป็นผู้ต้องหา
ในคดีนี้ให้ความร่วมมือไม่มีการขัดขืนแต่อย่างใดขณะ
เหลือสามเณรได้ทั้งสิบเก้ารูปนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าในขณะนี้นะคะ
อยู่ระหว่างการศึกจากความเป็นพระสำหรับการเข้าจับกลุ่มพระครูสังครักษ์นะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยมีการชี้แจงเกี่ยวกับหมายค้น
ชี้แจงเกี่ยวกับหมายจับที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งทางด้านของพระครูสังครักษ์
ก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ขณะนี้มีการศึกจากความเป็นพระแล้วนะคะ
จะเห็นว่าขั้นตอนต่างนั้นทางตำรวจปคมรวมไปถึงทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะคะ
ก็มีการทำตามขั้นตอนมีการเข้ามาในพื้นที่แล้วก็แจ้งหมายจับ
แล้วก็หมายค้นต่อพระครูสังครักษ์ศักดิ์สิทธิกิติโกหรือว่าพระอาจารย์ปูเจ้าอาวาสวัดสุทัศนารามนะคะ
หลังจากที่เข้าควบคุมตัวได้ที่บริเวณหน้าวัดนะคะ
ซึ่งการปฏิบัติการในครั้งนี้ก็เป็นไปอย่าง ละมุนละม่อมแล้วก็ค่อนข้างที่จะรอบคอบนะคะ
นำโดยพลตำรวจตรีวรวัฒน์วัฒนนครบัญชานะคะผู้บังคับการปคม.
รวมไปถึงพันธุ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วง รองผู้บังคับการปคม.
ที่มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่ค่ะ
ซึ่งในส่วนของ พระอาจารย์ปูนะคะหรือว่าพระครูสังครักษ์ศักดิ์สิทธิ์กิติโกนั้น
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรสาครที่มีการออกหมายจับในห้าข้อกล่าวหาด้วยกัน
ก็คือฐานกระทำอนาจารย์พรากผู้เยาว์รวมไปถึงข้อหาอื่นๆ
รวมไปถึงวันนี้ก็จะมีการนำกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายรวมสี่จุดนะคะ
ก็คือกุฏิพระอาจารย์ปูซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสุทัศนารามสองจุด
แล้วก็กุฏิของสามเณรอีกสองจุดด้วยกันค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราได้ยินเจ้าหน้าที่รายงานข้อมูลบอกว่า
สามารถที่จะช่วยเหลือสามเณรซึ่งเป็นเหยื่อที่มีการเข้าร้องเรียน
ว่าถูกกระทำอนาจารย์ได้ทั้งสิบเก้ารูปแล้วนะคะ
เป็นสามเณรอายุสิบเก้าปีหนึ่งรูปแล้วก็สามเณรอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอีก อ่า สิบแปดรูปด้วยกันค่ะ
ซึ่งคดีนี้นะคะก็มีการร้องเรียนมาทางด้านของ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ
โดยกล่าวอ้างว่าเจ้าอาวาสวัดนั้นมีการกระทำอนาจารจนนำมาสู่เรื่องของการสืบสวน
แล้วก็สอบสวนนำมาสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะหลังจากที่มีขั้นตอนเรื่องของการศึกจากพระเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คัดแยกเหยื่อทั้งสิบเก้ารูปซึ่งเป็นสามเณรนะคะ
ก็จะมีการนำตัว พระอาจารย์ปูนะคะไปสอบสวนที่กองบังคับการปคมต่อไปค่ะ
วิมลวรรณ ทอภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ ขอบคุณนะฮะก็ติดตามความคืบหน้ากันต่อน่าจะมีเข้ามาในช่วงของข่าวเที่ยงด้วย